สำหรับเหตุกราดยิงโคราชที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ล่วงเลยมาจนถึงเก้าโมงเช้าวันนี้ค่ะ
สำหรับตัวเลขของผู้เสียชีวิตที่ถูกแถลงออกมาอย่างเป็นทางการ
ก็คืออยู่ที่สามสิบศพรวมศพของคนร้ายด้วยนะคะ
แล้วก็ผู้บาดเจ็บห้าสิบแปดราย
ซึ่งตอนนี้ทางการเองก็มีการช่วยเหลือแล้วก็อำนวยความสะดวกญาติ
เรื่องการจัดการพิธีศพของผู้เสียชีวิตด้วย
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศที่นั่นกัน
ค่ะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ซึ่งเมื่อช่วงเวลา ยี่สิบ นาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาได้แถลงสรุปผล
ก็คือผู้เสียชีวิตนะคะมีทั้งหมดสามสิบคนด้วยกันค่ะ
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บมีทั้งหมดห้าสิบแปดคนค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ที่เดินทางกลับบ้านไปแล้วมีทั้งหมด ยี่สิบแปด คนด้วยกัน
ที่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
นายวิเชียรจันทโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา

ร่วมกันแถลงสรุปผู้เสียชีวิตและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์จ่าสิบเอกจักรพันธ์ถมมา
ที่เกาะเหตุกราดยิงใจกลางเมืองโคราชนะคะเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
ซึ่งนายวิเชียนกล่าวว่ายอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวมีทั้งหมด สามสิบ รายด้วยกันค่ะ
ในจำนวนนี้มีสองคนนะคะที่ยังไม่สามารถติดต่อญาติได้
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนห้าสิบแปดคน
ซึ่งพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชแล้วก็ใกล้เคียง
รวมผู้ประสบเหตุทั้งหมดมีทั้งหมดแปดสิบแปดรายด้วยกันค่ะ
และในขั้นตอนต่อไปนั้นก็จะเป็นการชนะสูตรศพ
เพื่อที่ให้ญาติได้นำศพ ผู้เสียชีวิตไปบำเพ็ญกุศลที่วัด ภูมิลำเนาต่อไปค่ะ
เบื้องต้นทางจังหวัดนครราชศรีมาจะดูแลเรื่องวิธีการจัดศพที่วัดสามัคคี
สำหรับผู้เสียชีวิตที่มาจากต่างจังหวัดนะคะ
โดยจะดูแลหาที่พักให้ผู้ที่เดินทางมาร่วมพิธี
ก็จะได้อยู่ที่บ้านพักของกองบินหนึ่ง
โดยก่อนหน้านี้นะคะมีการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยเหลือเยียวยา
แล้วก็ญาตินะคะผู้ช่วยเหลือเยียวยาญาติแล้วก็ครอบครัวของผู้ประสบเหตุกราดยิง
ณห้องประชุมแผนกสนับสนุนการบินสนามกองบินหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ทั้งนี้ในส่วนของการเยียวยาได้ประสานหน่วยงานต่างนะคะ
ให้เข้าช่วยเหลือเยียวยาตามกฎหมายแล้วก็เร่งรัดดำเนินการให้ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ครอบครัวผู้เสียชีวิตได้รับการดูแลอย่างเร่งด่วนอีกด้วยค่ะ
อีกทั้งให้เตรียมข้อมูลบริการประชาชนและครอบครัวที่ได้รับผลกระทบทั้งหมด
โดยตั้งศูนย์ประสานงานที่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งก็จะอำนวยความสะดวกตลอดทั้งวันค่ะ
จังหวัดนครราชศรีมาได้เปิดบัญชีให้พี่น้องประชาชนร่วมกันบริจาค
เป็นทุนสำหรับช่วยเหลือเยียวยาเพิ่มเติมผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยด้วยค่ะ
ชื่อบัญชีประสบเหตุผู้ประสบเหตุ

โดยจังหวัดนครราชศรีมา
หมายเลขบัญชี หก เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง สี่ ค่ะ
ซึ่งในส่วนของผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะคะ
เบื้องต้นแล้วทางแพทย์ได้ทำการชนะสูตรไปแล้วทั้งหมดเก้าศพด้วยกัน
ซึ่งวันนี้ก็มีคนติดต่อมารับศพไปแล้วสี่รายนะคะ
แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีญาติติดต่อเข้ามาอีกห้ารายด้วยกัน
สำหรับศพของผู้ที่สำหรับศพของนายจักรพันธ์นะคะ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหานั้นก็ยังอยู่ที่นี่อยู่
แต่ว่ายังไม่มีการชนะสูตรศพแต่อย่างใดนะคะ
ส่วนของแม่ของผู้ก่อเหตุนั้นก็ยังอยู่ในความดูแลของทหารอยู่ค่ะ
ซึ่งตามรายงานก็บอกเขาว่าตอนนี้ยังอยู่ในอาการเครียดแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลาค่ะ
และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชสีมานะคะ